ไปต่อกันที่เรื่องราวของทีมวอเล็กบอลชายหาดของไทยกันบ้างนะครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิง
ตอนนี้เดินทางไปถึงประเทศออสเตรเลียครับเพื่อที่จะทำศึกวอเล็กบอลชิงแชมป์เอเชีย

เพื่อไปแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ
ซึ่งทางด้านทีมชายนั้นถือว่าพร้อมเต็มที่หลังจากเก็บตัวซ้อมมานานกว่า สี่ เดือน
เพียงประสบการณ์ในระดับนานาชาติเนื่องจากมีนักกีฬาใหม่เข้ามา
โดยตั้งเป้าเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายอย่างน้อยหนึ่งทีม
โดยความหวังของไทยนั้นก็อยู่ที่ทีมไทยหนึ่งครับ
ซึ่งมีประทีปสุขโตจับคู่กับบรรลือนาคประคอง
ส่วนความพร้อมของทีมหญิงนะครับคณิษฐาหงพักสมาชิกของทีมไทยสองครับ
หายจากอาการไข้แล้วพร้อมที่จะลงแข่งขันเช่นเดียวกับคนอื่น
ซึ่งก็ตั้งเป้าว่าจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายอย่างน้อยหนึ่งทีม
ทีมไทยหนึ่งของทีมประเภทหญิงนะครับ
ที่มีวรพัฒน์สอนระดาลงจับคู่กับธนรัฐาอุดมชวีก็คือคู่หูเอส้มนี่แหละครับ
ลุ้นถึงการติดอันดับหนึ่งในสามเลยทีเดียว

ก็สำหรับเป้าหมายในรายการนี้เราก็
ถามว่าตั้งเป้าหมายหนึ่งในสามไหมมันก็เป็นในเป้าหมายหนึ่ง
แต่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของเราสองคนก็คือ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดแล้วก็จะทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ค่ะก็ฝากพี่น้องชาวไทยนะคะ
ช่วยเชียร์นักกีฬาวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทยนะคะ
ทั้งทีมชายและทีมหญิงนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ